ดูเรื่องของการปรับปรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
ต้องชื่นชมตำรวจตระเวนชายแดนเสียงดังเลยนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะตามสายข่าวได้รับแจ้งมาบอกว่า
จะมีการลำเลียงยาบ้าจากเชียงรายมาส่งที่นครสวรรค์
ปรากฏว่าสกัดจับคุณผู้ชมรู้ไหมคะจับได้ยาบ้าประมาณเกือบหกแสนเมตร
ไอซ์อีกสิบกิโลกรัม นี่ค่ะ มหันตภัยร้ายต่อสังคมตอนนี้นะคะ
แล้วเนี่ยมันยาบ้าคุณผู้ชมดูนะคะ
คือปกติเนี่ยเวลาขนยาบ้าจะต้องมีการซุกซ่อนใช่ไหม
นี่ใส่กระสอบโจ้งแบบนี้เลยอะค่ะ โอ้โหนี่ห้ากระสอบด้วยกันนะคะ
สกัดจับได้แบบนี้ตรงนี้ก็คือบริเวณบริเวณถนนสายเลี่ยงเมือง
หน้าท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะคะคุณผู้ชม จับกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยได้สองคน
ทีนี้ภายในกระสอบอะค่ะ ไปพบยาบ้าประทับตาสัญลักษณ์ เก้าเก้าเก้าห้า ดาว สีน้ำเงิน
ไปพบอีก หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน เมตรเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ
นี่เป็นภาพจับกลุ่มแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีภาพแถลงข่าว
คนขับรถกระบะชื่อว่านายสมศักดิ์ทองคำอายุสี่สิบห้าปี
ส่วนอีกคนนึงที่มาด้วย ชื่อว่านายธนทรทองคำอายุสี่สิบห้าปี
นั่งคู่กันมาค่ะ นายธนทรยอมรับสารภาพบอกว่า
เฮ้ยไม่ได้สำนึกเลยอะเนี่ยเพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดมา
ครั้งนี้กลับมารับจ้างอีกแล้ว เพิ่งพ้นโทษมา เพิ่งพ้นโทษเนี่ยนะ
มารับจ้างไปรับของที่เชียงรายให้ไปส่งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
นี่ค่ะพลตำรวจตรีสมกูลกาญจนอุดมการ
เป็นผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสามนะคะท่านบอก
เลี่ยงเมืองเชียงรายหน้าท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวง
ทีนี้พอได้ข้อมูลแบบนี้ปุ๊บประสานกำลังเลยค่ะ

แล้วเดี๋ยวจะต้องมีการส่งมอบของกลาง

ไปให้ตำรวจสภบ้านดู่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ตอนนี้ตำรวจตระเวนชายแดนทำงานหนักมากนะ
โอ้โหนี่เพิ่งพ้นโทษแทนที่จะไปทำอย่างอื่นนะ